ครับวันนี้ผมมีแมวแต่ว่าไม่สะดวกที่จะไปอาบน้ำนะสิ
ทำอย่างไรดีเดี๋ยวโทรหารถล้างแมวเคลื่อนที่ดีกว่า
ถ้าเริ่มพร้อมแล้วไปเลยอ่า
น้ำตา โทรเลยดีกว่า
สวัสดีครับ อ๋อ รถอาบน้ำแมวเคลื่อนที่ใช่ไหมครับ

สวัสดีคุณเฟิร์นครับสวัสดีครับ
คุณเฟิร์นนะครับ อันนี้รถของคุณเฟิร์นเองใช่ไหมฮะ ใช่

จริงแล้วธุรกิจแบบนี้เกิดขึ้นมาได้ไงครับคุณเฟิร์น
จุดเริ่มต้นมันมาจากคือเราเลี้ยงสัตว์เป็นของตัวเองอยู่แล้ว
น้องหมาน้องแมวมีครบเลยค่ะเรารู้สึกว่าเวลาเราส่งร้านนะคะ
จะเป็นห่วงอยู่ตลอดแค่เลยรู้สึกว่าถ้ามีบริการถึงหน้าบ้านเนี่ย
แล้วเราได้เห็นเขาอยู่ตลอดอะน่าจะดีก็เลยเกิดเป็นไอเดียนี้ขึ้นมาค่ะ อ๋อแล้ว
และอย่างค่าใช้จ่ายถ้าโทรมาต่อครั้งคิดยังไงฮะ
จะมีค่าเดินทางถึงหน้าบ้านตามพิกัดลูกค้า
แล้วก็เป็นค่าบริการอาบน้ำต่อตัวค่ะ ตามน้ำหนัก อ๋อ

น้องแมวปกติไม่ค่อยชอบอาบน้ำ ค่ะ อ่า
แล้วเขาก็จะมีความเครียดง่าย ก็เลยต้องมีวิธีรับมือที่ค่อนข้างยากกว่าอ๋อ

คือทุกอย่างเหมือนร้านที่เราไปตามร้านทั่วไปเลย
ลูกค้าสามารถดูอยู่ข้างหน้าหรือว่าเข้าไปในรถกับเราก็ได้เหมือนกันค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปอาบน้ำแมวข้างในกันเลยดีกว่าครับ ค่ะ

คือพื้นฐานก็คือจะมีตัวอ่างอาบน้ำนะคะ
แล้วก็โต๊ะจะมีสองฝั่งเป็นโต๊ะเล็กกับโต๊ะใหญ่
แล้วมีโต๊ะจีนไหมฮะ ไม่มีค่ะ

ใช่ค่ะ เป็นไดร์ติดผนังลมก็จะเป็นลมเย็นค่ะ

ตอนนี้เราเล่นกับเอลซ่าได้สบายแล้วนะฮะ

ไปเป็นอาบน้ำใช่ไหมฮะ อ่า ใช่ใช่ค่ะ อ่าทีนี้ เออระวังอ่าระวังนะคะ
ปกติเนี้ยใช้น้ำอ่าน้ำอุ่นหรือว่าน้ำเย็น น้ำอุ่นค่ะ
เพราะว่าถ้าใช้น้ำเย็นส่วนมากน้องแมวเขาจะตกใจค่ะ
น้ำอุ่นจะทำให้เขาผ่อนคลายขึ้น
ตัวผลิตภัณฑ์ที่ใช้เขาจะใช้แชมพูสำหรับน้องแมวโดยเฉพาะ
แชมพูก็จะเน้นขจัดคราบมัน
นี่ฮะเปอร์เซียสภาพตอนเปียกเหมือนแมววัดเลย

อันนี้แป้ง แป้งค่ะ
ก็คือเวลาน้ำตาไหลอะค่ะปกติมันจะไปเกาะที่ขนใช่ไหมคะ

มันก็จะทำให้ลดการเป็นคราบ ใช่ใช่
ใช่ อ่า นี่
ขนฟูมากแล้วเขาก็เช็ดสะอาดมากจริงๆฮะ
สะดวกสบายมากรวดเร็วสะดวกจริงใครสำหรับคนที่ไม่มีเวลานะครับคุณผู้ชม
ส่วนวันนี้ผมและคุณเฟิร์นต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ